เป็นความยอดเยี่ยมของจักรพลศรีนารา

แต่ยังพลิกแล้วยิงเสียบเสาไกลอย่างแม่นยำ

ก่อนบุกไปแพ้มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สี่ต่อ
ห้า อันดับที่สี่
เป็นความคมจากเท้าขวาของธนากรใจเวท
ที่ได้บอลจากลูกคิกอินแล้ววอลเล่เสียบเสาแรก

สองต่อหนึ่ง อันดับที่สาม
ยังเป็นของห้องเย็นท่าข้ามจากลูกเตะมุม

แต่ยังเกี่ยวกลับมาได้แล้วยิงเบียดเสาเข้าไป

อันดับที่๒
ที่ต่อบอลอย่างไหลลื่นจากลูกคิกอิน

พลิกเข้าไปยิงตีเสมอสิงห์สมุทรสาครหนึ่ง
ต่อหนึ่ง อันดับที่หนึ่ง

ดาวยิงจากบราซิลที่ใช้ความใหญ่เบียดชนะอนุชาแซ่ลิม
ก่อนค่อยยิงผ่านสุระแซ่อุยอย่างเหนือชั้น